ประชาชนไปต่อคิว
ในการที่จะร้องเรียนเรื่องของสิทธิ
การรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน
โครงการเราไม่ทิ้งกันจำนวนมากนะครับ

ว่ามีคนที่ไปเรียกร้องที่หน้ากระทรวงการคลัง

ไปนอนขวางทางบ้างล่ะไปตากฝนบ้างล่ะ

ปีนรั้วจะให้เหล็กแหลมมาทิ้มคอฆ่าตัวตายนะครับ
และหลังจากนั้นมีการตั้งโต๊ะ
รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน

แจกบัตรคิวกันไปสี่ร้อยคิวโอ้โห

แล้วกว่าจะทำงานเสร็จก็โอ้โหหัวค่ำเลยนะ
ใช่แต่ทีนี้พอบางคนไปต่อเมื่อวานไม่ทัน
วันนี้เลยมารอตั้งแต่แบบไก่โหตีสี่ตีห้าเลยนะคุณสุดสกุล

แต่ปรากฏว่าคนไปกันเยอะตีสี่ไปกันแล้ว
ยาวกันไปต่อคิวเป็นกิโลเลย

จนกระทั่งต้องมีการขยายการแจกบัตรคิว
บัตรคิวตอนนี้ทะลุพันแล้วนะ
คุณผู้ชมครับนี่แหละฮะบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ
เพราะว่ามีประชาชนจำนวนมากเลย
มายืนรอต่อคิวยื่นเรื่องร้องเรียน
เงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่กระทรวงการคลัง
ได้จัดจุดที่ตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียน

หางแถวยาวไปถึงริมคลองปลาปลา
หรือว่าบริเวณประตูหนึ่งเลยนะครับ
โดยประชาชนคิวแรกที่ได้ยื่นเรื่องร้องเรียน

ตีสี่ ทั้งที่มาจากต่างจังหวัดด้วย
ก็เหมือนฝ่าเคอร์ฟิลล์มาด้วยเหมือนกันนะคุณนะ
ห้ามออกจากเคหสถานก่อนตีสี่
ปรากฏว่าตีสี่มาถึงที่นี่แล้ว
แสดงว่าต้องออกจากบ้านมาก่อนตีสี่นะฮะ

ทางกระทรวงการคลังมีการแจกบัตรคิว
เพื่อให้ครบ สี่ร้อย ท่านที่มาร้องเรียน
แต่ปรากฏครับคุณครับไล่เลี่ยงเวลาแล้วนะครับ
ตีสี่มีคนมารอรับบัตรคิว
ตีห้ากว่าโอ้โหคนมารอเป็นแถวยาว
โมงเช้าหางแถวยาวถึงประตู๓
ก็คือครึ่งกิโลเมตรห้าร้อยเมตรแล้ว
โมงครึ่งหางแถวยาวไปถึงประตูหนึ่ง

เจ้าหน้าที่แจกบัตรคิวเริ่มต้นตอนแปดโมงครึ่ง
ใบหมดในช่วงเวลาเก้าโมง
คุณครึ่งชั่วโมงแจกหมดแล้วสี่ร้อยใบ
มีประชาชนเดินทางมาเพิ่มกว่าพันคน
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจในการเพิ่มบัตรแจกคิวอีกนะฮะ
อีก๒๐๐ใบรวมเป็นหกร้อยใบ
ท้ายที่สุด สิบโมงครึ่งมีประชาชนมาเพิ่มอีก

เจ้าหน้าที่ตัดสินใจแจกบัตรคิวครบ หนึ่งพัน คน

อย่างนายสายันเจริญสุขอายุห้าสิบแปดปี
คุณลุงท่านนี้เดินทางมาถึงกระทรวงการคลัง
ตั้งแต่ตีสี่หลังจากเมื่อวานี้มาแล้วรอบหนึ่ง
แต่ก็ผิดหวังเพราะเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่

วันนี้ก็เลยมาดักรอแต่เช้ามืดแหละครับ

คุณลุงสายันบอกว่ามีปัญหาตรงเลขบัตรประชาชน

กับเลขบัตรประชาชนใบเก่ามันไม่ตรงกัน

เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม

ก็อยากจะให้ทางการ
เขาตรวจสอบให้ให้ละเอียดวันนี้

ผมก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนมันผิดพลาด
อยากจะให้ทางผู้ใหญ่ช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อยครับ
เพราะว่าผมลำบากมากลำบากจริงครับ
นะครับทางด้านของเลขานุการรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงการคลังฮะนายธนกรวังบุญคงชนะนะครับ
ก็ได้ลงมาตรงจุดที่เขามีการตั้งโต๊ะแจกบัตรคิว
แล้วก็มาพบพี่น้องประชาชนมาติดตามการรับเรื่องร้องเรียน
แล้วก็บอกว่า มีผู้ที่มาร้องเรียนร้องทุกข์เนี่ยจำนวนมากกว่าพันคน เจ้าหน้าที่ของเรา
ก็มีน้อยแต่ว่านายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ได้สั่งการด่วนให้ทุกหน่วยงานส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยรับเรื่องร้องทุกข์
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่มาเพิ่มอีกประมาณเจ็ดสิบคน
แล้วก็จะตั้งโต๊ะรับเรื่องเพิ่มเติม
จากเดิมที่มีห้าโต๊ะตอนนี้มันไม่พอแล้วคุณ

แล้วก็จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงมากขึ้น
ส่วนเอกสารคำร้องที่ได้รับจากประชาชน

เพื่อส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาต่อไป
นี่ครับเรื่องร้องเรียนสี่ปัญหาหลักคุณผู้ชมดูสิฮะ
บัญชีธนาคารที่ใช้ลงทะเบียนไม่มีการเคลื่อนไหว

เรื่องของพร้อมเพลย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์

เรื่องของการใช้เบอร์โทรศัพท์คนอื่นลงทะเบียน

เรื่องของการกดยกเลิกก่อนมีปุ่มทบทวนสิทธ
หรือบางท่านที่กดยกเลิกไปโดยที่ไม่รู้
ดยกเลิกโดยบังเอิญ
ใช่คือเหมือนกับว่าเอ๊ะฉันกรอกข้อมูลผิดอะ
ฉันก็เลยกดยกเลิกแต่หารู้ไหมว่าอันนั้น

ทีนี้เขายกเลิกลงทะเบียนแบบไม่ได้ตั้งใจ
เมื่อวานก็มีคุณป้ามาหน้ากระทรวงการคลัง
ก็บอกเหมือนกันบอกว่าคืนสิทธิ์ให้ป้าเถอะ
กดยกเลิกป้าไม่ได้ตั้งใจจริง

วันนี้ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปในเว็บไซต์
ปุ่มสีม่วงที่เขียนว่ายื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ย
วันนี้เป็นวันแรกที่เขาเพิ่มเติมให้

ใช่ปุ่มนี้สำหรับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์
หรือคนที่ยกเลิกการลงทะเบียนเท่านั้น
คือใครที่ไปกดยกเลิกแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ย
สามารถไปกดปุ่มสีม่วงยื่นทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งได้

ตอนนี้กระทรวงการคลังแจกบัตรคิวไปพันคนแล้ว
แล้วก็บอกว่าโอ้โหวันนี้คงรับได้แค่นี้จริงนะฮะ
ดังนั้นก็เลยฝากไปถึงประชาชน

ก็กลัวว่าพรุ่งนี้จะรับอยู่หรือเปล่า

ไปถึงนู่นวันจันทร์ก็ยังเป็นวันหยุดอยู่
จะรับเรื่องร้องเรียนอีกหรือเปล่านะครับ

คุณผู้ชมที่ไปร้องเรียนหรือว่าตั้งใจจะไปร้องเรียน
คุณผู้ชมต้องปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องให้เว้นระยะห่างในการยืน
ให้ล้างมือให้ใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ก็จะคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็เมื่อท่านรับบัตรคิวแล้ว
ท่านรอเรียกคิวเพื่อที่จะได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ตามจุดต่างประตูสี่เป็นประตูหลักนะครับ

คุณดูสิจากประตูสี่จุดที่รับเรื่อง
เขาต่อคิวยาวไปถึงประตูหนึ่งนู่นอ้อมไปถึง
ฝั่งตลาดตรงนู้น ใช่อ้อมไปถึงคลองประปาแล้วนะฮะ

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ ไม่ได้รับสิทธิ์
คือเมื่อวานผมก็มีโอกาสฟังการสัมภาษณ์
ทางด้านของโฆษกรวรนซึ่งเป็นโฆษกของกระทรวง
แล้วก็เป็นผู้มนวยการที่ดูแลเรื่องของการร้องเรียนต่าง

ก็มีคำถามว่าถ้าประชาชนมาจุดนี้
ประชาชนจะได้อะไรจากเจ้าหน้าที่บ้างนะครับ
ซึ่งก็เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่บางท่านนะฮะก็ได้ให้คำแนะนำ
ให้ไปตรวจสอบข้อมูลหรือไปแก้ไขข้อมูล

เพราะว่าโฆษกลวรนก็ยืนยันว่าระบบนี้มันต้องทำผ่านออนไลน์เท่านั้น
แต่ประชาชนก็สามารถมาเขียนเรื่องร้องเรียนไว้ได้
หรือว่าเอาโทรศัพท์มือถือของท่านมาให้เจ้าหน้าที่ดูหน่อย
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเข้าไปลองตรวจสอบสถานะของท่านดูซิ
แล้วก็ต่อไปจะต้องทำยังไงต้องกดปุ่มอะไรต้องร้องเรียนอะไรต่อ
คือจะได้ให้คำแนะนำแต่เอาจริงนะหลัก
คุณผู้ชมที่ประชาชนเข้ามาที่หน้ากระทรวงการคลัง
คือเขาบอกเลยว่าพอเขาไปทำเองในอินเตอร์เน็ต

ทีนี้อยากเจอหน้าคนบอกเราหน่อยแนะนำเราหน่อยอธิบายเราหน่อย
ว่าพวกข้อความที่เราตรวจสอบสิทธิ์แล้วเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
เราจะได้รับเงินเมื่อไหร่หรือเราควรทำยังไงต่อ

เพราะมีคนสังเกตบนโต๊ะรับเรื่องไม่เห็นมีคอมพิวเตอร์สักตัวเลยนะฮะ
จะรับเรื่องหรือว่าจะลงทะเบียนกันตรงนี้ได้ไหม
ส่วนใหญ่ก็กล่องรับหนังสือและเอกสารเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่กระทรวงก็ต้องไปคัดแยกเป็นประเภทต่างที่ร้องทุกข์มา
แล้วก็ดูแลในการจัดการแก้ไขต่อนะครับ
หวังว่าพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจะได้รับเงินเร็วนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยใครที่ได้ไปที่หน้ากระทรวงการคลังแล้ว
แล้วก็ได้รับคำตอบมายังไงบ้าง
เห็นคิดว่าดีไหมกับการตั้งโต๊ะแบบนี้เนี่ยส่งมาบอกกันได้ผ่านทางไลน์หน้าจอ
ส่วนคนที่รอเงินอยู่เนี่ยนะคะ
คือก็เดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้าก็น่าจะได้กันครบนะคะ